ชาวบ้านแล้วก็ตำรวจเนี่ยช่วยกันไล่นะฮะ
ขับรถชนเขาชนแบบชนดะแล้วก็หนีนะครับ
สุดท้ายไปจนมุมแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูนะฮะ

นี่ฮะเอาลงมาจากรถได้นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ตอนที่ตำรวจกับพลเมืองดี
ช่วยกันขี่รถจักรยานยนต์ไล่รถคันเมื่อสักครู่นี้
ช่วงเที่ยงเที่ยงครับทุกผู้ชมครับเที่ยงวันนี้นะครับ
เนี่ยไล่ชนเขาดะมาเลยนะฮะ
ในตลาดยะโมนะครับชนรถชาวโบ้งชาวบ้านหลายคัน
หนีไปตามเส้นทางต่างนะครับเขาก็ไล่ตามกันนะครับ
จนไปถึงใกล้ใกล้กับแยกไฟแดงหน้าศูนย์โตโยต้านะครับ
ก็ไปจนมุมตรงนั้นพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ดาบตำรวจสมศักดิ์มุ่งเขื่อนกลางนะครับ
ตำรวจจราจรสพเมืองนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งเป็นตำรวจที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ล่ารถคันนี้นะครับ
นี่ฮะหลังจากควบคุมตัวได้นะฮะไล่แล้วก็จับตัวได้
คนก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุสักยี่สิบห้าถึงสามสิบนะฮะ
จากการสอบสวนเนี่ย เขาบอกว่าเขามีอาชีพขายสินค้าออนไลน์
มีบ้านอยู่แถวอำเภอพิมายในโคราชนี่แหละ

แล้วก็เครียดจากผลกระทบโควิดสิบเก้า
นี่คนนี้นะบอกว่าเครียดจากเรื่องโควิดสิบเก้าได้รับผลกระทบ
แม่มันคงไม่ใช่เท่านี้หรอก
เพราะว่าผู้ชายคนนี้สุดท้ายนะฮะก็ยอมรับว่าไปเสพยาบ้ามาด้วยนะฮะ
พอเจอด่านของตำรวจเนี่ยโบกรถเพื่อขอตรวจค้นกลัวความผิด
ก็เลยขับรถหนีเจ้าหน้าที่
ก็ไล่ชนเข้ามาเรื่อยเลยครับเพราะว่าขับรถหนีตำรวจนะครับ
ระหว่างทางก็ไปชนรถของชาวบ้านหลายคันนะครับ
สุดท้ายก็ไปจนมุมที่แยกไฟแดง
นี่ฮะโอ้โห โชคดีนะไม่มีใครเป็นอะไรมากกว่านี้
นั่นน่ะสิคะเรื่องของการเสพยาเสพติดนะนะ
คือทุกคนก็เครียดหมดแล้วฮะใครได้รับผลกระทบใช่ไหมจากสภาพเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ

มันก็ไม่ได้ค่ะทีนี้เดือดร้อนหนักกว่าเดิมค่ะ